อยากให้ดูคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปถีบสถานโลกัน
ถีบสถานโลกโซเชียลเลยนะคะตอนนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาแชร์
แล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์คลิปนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ
วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างขี่คู่กันมากับมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง

เพราะดีมากรถที่ขับตามหลังมาเป็นรถใหญ่รถเก๋ง
ไม่ทับไม่ฉะนั้นแล้วโอ้โหสภาพคงดูไม่จืด

เนี่ยค่ะคลิปนี้แหละคุณผู้ชมเห็นไหมในวงกลมสีแดงเนี่ย
คือมันเร็วมากตอนแรกเนี่ยก็พยายามจ้องอยู่ว่า

ปรากฏว่าพอเราแบบหยุดภาพดูเนี่ย
ฟรีดภาพดูเนี่ยเฮ้ยมันถีบจริงอะ
เต็มอะ เท้าขวา
แล้วปรากฏว่าเราก็พยายามที่จะไปตามเรื่องนี้ให้นะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นกระแสมากในโลกออนไลน์
ปรากฏว่าวินมอเตอร์ไซค์ที่เป็นคนถีบเนี่ยนะ
ล่าสุดเดินทางมอบตัวกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

กรณีเนี่ยขี่ย้อนสอนมาไปเกี่ยวเขา
แล้วก็มีการพูดจาท้าทายกันสุดท้าย
แหมมันโมโหอะตามมันถีบเลย
ซะงั้นนะคะล่าสุดตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วด้วยนะคะ
นรงอินเดียนบางปะกง
โพสต์คลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องติดหมวกกันน็อกค่ะ

ชาวเน็ตเขาก็เข้ามาวิพักษ์วิจารณ์คุณดูนะ

ลูกค้าไม่ได้ช่วยลูกค้าไม่มีส่วนรู้เห็นเป็นใจใดทั้งสิ้นนะคะ
เอาล่ะเนี่ยคลิปนี้ชาวเน็ตเขามีการตั้งข้อสังเกตส่วนป้ายเห็นไหม

ล่าสุดค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้
ไปพูดคุยกับหัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง

ก็ทราบข่าวจากคลิปนี่แหละค่ะหลังจากที่เป็นข่าวโด่งดัง
แล้วดูแล้วด้วยนะคลิปนี้คาดว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์วันนั้น
คนที่ปรากฏในคลิปชื่อว่านายหมี

เคยขับขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่วินของเขาจริง

นาน สองถึงสาม เดือนจะมาขับทีก็คือเป็นอาชีพเสริมเฉยๆเนี่ยนะคะ
หัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างบอกด้วยนะคะว่าปกติแล้วเนี่ย
นายหมีเนี่ยนิสัยดีทำมาหากินขยันขันแข็ง
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
แล้วก็ไม่คิดว่าในหมีเนี่ย
ที่บอกว่านิสัยดีจะมาก่อเหตุแบบนี้
แล้วก็เขาก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ
คู่กรณีกับตัวในหมีเนี่ยอาจจะมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่า
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของป้ายขาว
ปกติเนี่ยมอเตอร์ไซค์รับจ้างต้องเป็นป้ายเหลืองถูกไหม

หัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็มีการชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าจริงแล้วนายหมีเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์สองคัน
คันหนึ่งป้ายเหลืองเอาไว้ขับรับส่งผู้โดยสารจดทะเบียน

อีกคันหนึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ของภรรยา
น่าจะเป็นคันที่ใช้ในวันเกิดเหตุนั่นแหละ
ก็คือเป็นป้ายขาวเอาไว้ใช้ทำธุรกิจส่วนตัว

ฟังเสียงหัวหน้าวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกันหน่อยค่ะ
คือว่านานเขาจะมาวิ่งสักครั้งหนึ่ง
เดือนมันมาสักวันหนึ่งสองวัน
เขาก็มีอาชีพประจำของเขา นะครับคือ

ไม่ทราบครับมันไม่ได้อยู่จุดที่ที่วินวิ่งอยู่

เขาอาจจะไปซื้ออาหารกับภรรยาเขาหรือไปธุระ
และไปประสบเหตุด้านนอกผมก็ไม่ทราบ
หลังจากที่เกิดเหตุนะคุณผู้ชม
เจ้าตัวน่าจะได้ดูคลิปนี้แล้ว
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกปัณพัฒน์เดชโชติพิสิทธิ์
ผู้กำกับสพประตูน้ำจุลาลงกรบอกว่า
เบื้องต้นคนที่อยู่ในคลิปเนี่ย
คนที่ก่อเหตุเนี่ยเดินทางมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาพร้อมกับให้การบอกว่า
คืออย่างนี้เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเขาเองขับรถมารับผู้โดยสาร
ก่อนที่จะมาเจอคู่กรณี
คู่กรณีขี่ย้อนสอนขึ้นมา

พอเกี่ยวกันเสร็จปุ๊บมีปากเสียงกันท้าทายกัน
เขาก็เลยบอกว่าเอาล่ะด้วยความโมโหก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
ถีบจนล้มดังปรากฏในคลิปนี่แหละค่ะ
หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
กระทั่งมาเห็นคลิปที่มีคนแชร์กันตัดสินใจเดินทางมามอบตัวกับตำรวจนะคะ
เบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งสองข้อหาคือ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ข้อหาที่สองคือทำให้เสียทรัพย์เห็นไหมมอเตอร์ไซค์เขาล้มด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องที่ว่าผู้ก่อเหตุนั้นใช้ป้ายทะเบียนสีขาว
ในการขับขี่รับส่งผู้โดยสารตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
โดยจะเรียกคู่กรณีทั้งสองมาสอบปากคำเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้ง
ยืนยันนะคะว่าถ้าหากผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างจริง
แต่ไม่มีใบอนุญาตหรือใช้ป้ายขาววิ่งในการรับส่งผู้โดยสาร
ก็จะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอย่างแน่นอนนะคะ